กันนิดนึงคุณผู้ชมค่ะคุณต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง
คุณกรนรงเดชและคุณศรีริต้านะคะที่ได้โพสต์รูปนี่เลยค่ะ
รูปนี้ค่ะคุณผู้ชมดูพร้อมกันนะจ๊ะ
เป็นรูปอุ้งเท้าน้อยของเบบีนะคะเบบีเนี่ยเป็นเพศชาย

แล้วก็มีมือของคุณพ่อคุณแม่ประคองเอาไว้นี่ถือว่าเป็นรูปแรกนะคะ
หลังจากที่คุณศรีริต้าให้กำเนิดทายาทคนแรกนะคะ
แต่ว่าโฉมหน้าเดี๋ยวต้องรออีกแป๊บนึงก่อนนะจ๊ะ
แต่ต้องบอกเลยว่าโอ้โหพี่ป้านาอาในวงการบันเทิงนี่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันเยอะเลยค่ะ

ยังไงบันเทิงไทยรัฐของเราก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอให้แข็งแรงทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกด้วยนะคะ